เกี่ยวกับภาพที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะไปจับสัตว์น้ำนะคะ
ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นปลาทะเลที่มีความสวยงาม
รวมทั้งกุ้งมังกรในหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงา
ซึ่งเป็นการกระทำนำพาโดยทัวร์แห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการนำภาพมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
สร้างการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเพราะว่าเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับล่าสุดตำรวจก็ไปพบเรือลำนี้
ที่มีการพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำยิงปลา
รวมทั้งมีการยิงกุ้งมังกรนะครับที่อุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาตามที่ปรากฏเป็นภาพเป็นข่าวในโซเชียล
ตอนนี้ก็มีการเตรียมหารักฐานเพื่อเอาผิดตามกฎหมายต่อไปครับ
พันธุ์ตำรวจโทจักรีเมฆอำพลสุด
สารวัตรสถานีตำรวจน้ำสองกองบังคับกองกำกับการแปด
กองบังคับการตำรวจน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรือนำเที่ยวของบริษัทแห่งหนึ่งครับ
ในพื้นที่ท่าเทียบเรือบ้านทัพละมุนะครับที่ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ที่นำนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง ยี่สิบ คนไปดำน้ำยิงปลาแล้วก็จับกุ้งมังกร
ก็สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลเป็นอย่างมาก
เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่อุทยานได้ตรวจเข้มแล้วก็แก้ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
จากนักท่องเที่ยวที่ละเมิดกฎระเบียบของอุทยาน
ทั้งการทำลายปากการังน้ำตื้นแล้วก็ปากการังน้ำลึกมาแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบเพียงเด็กเฝ้าเรือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ลงไปดำน้ำจับปลากลับขึ้นฝั่งไปหมดแล้ว
เด็กเฝ้าเรือก็ให้การว่าวันที่เกิดเหตุนั้นนำนักท่องเที่ยวลงเรือ
ห่างจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันประมาณสามกิโลเมตรครับ
แล้วก็ให้เด็กเฝ้าเรือนั้นพาไปชี้จุดที่เรือลำดังกล่าว

เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ